คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่สาวสวยกันบ้างนะคะ
จะบอกว่าคนสวยเนี่ยหันซ้ายก็สวยหันขวาก็สวย
เออนะคะแต่งตัวลุคไหนโอ๊ยมันจึ้งนะคุณผู้ชมค่ะ
ออร่าเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราจะพามาดูความสวยของสาวเหล่านี้กันนะคะ
เริ่มที่คนแรกใหม่ดาวิกาจ้ะ เป็นยังไง เออ โอ้โหนี่ สวยตลอดเลยอะเออ
รันตีความสวยนะคุณผู้ชมค่ะนี่เลยเริ่มที่คนแรกนะคะ
ใหม่ดาวิกาลุคล่าสุดค่ะชุดจำสูตรนะขาสั้นสีแดงแบบนี้แหละ
แมทกันดีดีกับทรงผมหน้าม้าหน้าใจแหมปล่อยยาวลอนปลายไรแบบนี้โอ้โห
ประกอบกับใบหน้าที่เป๊ะทุกองศาจริงมันทำให้ออกมาดูดีมากค่ะ
ความจึ้งอึ้งพุ่งสูงปรี๊ดไปเลยไม่ว่าจะแอคไหนก็อยู่หมัดโอ้โห
เป็นยังไงล่ะพี่แจ๊ค อยากให้เธอแต่งนี้บ้างนะแต่เธอมีหน้ามาแล้วนะ บาร์บี้เลยอะ
เอาไปต่อดีกว่านะคะความตะลึงจึ้งของอีกหนึ่งสาวแล้วกัน
คนนี้ต้องยกให้เลยขวัญอุสามณี
คนนี้เป็นยังไงล่ะพี่แจ๊คแหมสายฝ่อไม่ต้องบอกอะเนาะ บาร์บี้เลยล่ะ

แต่งหน้าก็โทนุดน้ำตาในตาสีเทา
ก็ด้วยคอนแท็กเลนส์นั่นแหละค่ะมัดใจสายแบบฝรั่งเอาไปเลยนะคะ
อยากจะบอกว่านี่แทบจะไม่ใช่คนแล้วนะแม่
อันนี้แทบจะเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ปะละ
โอ้โหสวยจริงนะคะ
ส่งท้ายด้วยคนนี้หน่อยค่ะปิดท้ายความสวย
ปันสุทัศตา นี่ชอบมากสว่างวาบมาเลยพี่แจ๊คนะเออ
คือตอนนี้เธอโตขึ้นไปอีกขั้นแล้วนะคะ
ตอนแรกที่เราแบบว่าเห็นเธอครั้งแรกในวงการบันเทิงก็ยังเด็กอยู่อะเนาะ
ฮอร์โมนไงตอนนั้นน่ะ ใช่
ตอนนี้ความแบ๊วโอ้สลัดออกไปเลยจ้า
ที่ผ่านมาเนี่ยนะเราก็จะได้เห็นแว๊บบ้างแหละว่า
นี่คนนี้ล่าสุดเป็นเด็กในสังกัดของพี่หวานเจี๊ยบแล้ว

ผู้จัดการดารานั่นเองนะคะที่ดูแลตัวแม่ของวงการ
สังกัดเขาก็มีใครบ้างนะมีคุณชมพู่อรยา
คุณดิวอริสราคุณคริสหอวังค่ะ
แล้วก็หลังจากเข้าสังกัดได้ไม่นานสาวปันโอ้โห
บ้านนี้ลูกสาวบ้านนี้เขาต้องผ่าสูง
เขาต้องแบบเว้าลึกแบบนี้มันเลิศจริงค่ะ
คุณดูซะก่อนความจิกกล้องเอ่ยผมเปียกแบบนี้
มันไม่ใช่จะมีกี่คนที่รอดนะผมเปียกได้ขนาดนี้คุณ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญงานผิวสำคัญมากเลย

โอ้โหสุดอะพี่แจ๊คไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่าตัวจริงนะ
คุณผู้ชมอันนี้ว่าสวยแล้วนะตัวจริงยิ่งแบบเหมือนสว่างวาบออกมาเลยอย่างเงี้ย
เราก็อยากสว่างวาบแบบนั้นมากนะคะคุณผู้ชม